ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้จริงๆเหมือนแบบไม่เห็นมีอะไรเลยก็คดีที่เราได้ยินทั่วๆไปคือมันจะเป็นตัวอย่างคดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วเป็นคดีซึ่งสุดท้ายแล้วคำถามเนี่ย
จะไปอยู่ตรงที่ตกลงแล้วใครจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ประเด็นนี้เนี่ยนะคะนอกจากทวงตำรวจสอนอที่ไปแจ้งความไว้แล้วว่า
คดีทำไมดูไม่ค่อยคืบหน้าเลยเนี่ยนะคะยังทวงธนาคารด้วยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านข่าวนี้มาก่อนจะอาจจะสงสัยแบบเร็วนะคะ
เช็คขีดคล่อมไม่น่ามีปัญหาแต่เผอิญว่ามีปัญหาตรงที่
คนที่เอากระเป๋าของผู้เสียหายไปเนี่ยได้บัตรประชาชนไปด้วย
แต่ไม่น่าจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะเอ้าก็ได้บัตรเข้าไป
แต่เวลาไปเปิดบัญชีเพื่อเอาเช็คเข้าเนี่ยก็ต้องดูหน้ากันอยู่แล้วนี่
ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่านี่แหละค่ะคือคำถามของผู้เสียหายเหมือนกัน
วันนี้เราจะคุยกับสองท่านนะคะท่านแรกประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อีกหนึ่งท่านเป็นผู้เสียหายจากคดีนี้
เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีห้าแปดนะคะคุณรัศรินโชติชัยวรพงศ์
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ดิฉันอ่านข่าวแล้วมันเป็นข่าวที่สั้นมาก
แต่ว่ามันมันอาจจะมีคำบางคำที่เราสงสัยว่าเฮ้ยเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ไหมคะคำถามก็คือว่าเข้าใจถูกนะว่าเช็คที่อยู่ในข่าวคือเช็คขีดคร่อม
ค่ะ มีคนเดียวที่จะได้เงินไปคือคนที่มีชื่ออยู่นั้นคือคุณรัสริน
ถูกต้องค่ะ แต่ตอนนี้คนที่ได้เงินไปไม่ใช่
ค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณรัสรินแต่เป็นอีกคนนึงที่ใช้ชื่อคุณรัสรินเช่นกัน
ใช่ค่ะ เอาบัตรประชาชนเราไปเปิดบัญชีชื่อนี้เลย ใช่ค่ะ
กลับมาถามประธานชมรมก่อนเดี๋ยวนะคะตกลงเรื่องนี้ซับซ้อนป่ะ
ดิฉันดูข่าวตอนแรกมันไม่ซับซ้อนนะ จริงๆเรื่องนี้ถามว่าซับซ้อนไหม
มันก็คือถ้าถามผมนะมันไม่ซับซ้อนแต่มันมีปัญหาว่าเขาใช้เทคนิค
เทคนิคเหมือนกับว่า ธนาคาร นะครับกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
ไปให้เขาเปิดบัญชีได้อย่างไร เอ่ยชื่อไปเลยเนอะหรือยังไงคะ
ชื่อครับเพราะว่าจริงคือเรื่องจริงเพราะว่าวันนี้ธนาคารเนี่ย
ให้ ให้คนร้ายรายนี้ เอาบัตรประชาชนของคุณรัสลินเนี่ย
เปิดบัญชีได้อย่างไรเพราะว่าจะมาอ้างว่าหน้าเหมือนก็ไม่เหมือน
เดี๋ยวนะคราวที่แล้วเนี่ยนะคะที่เราเจอคุณอัจฉริยะเนี่ย
ก็ทะเลาะกับบริษัทโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทะเลาะกับธนาคาร ใช่
ไม่ต้องให้เหลือเลยเนอะทั้งวงการเอาอย่างนี้ขออย่างนี้นะคะ
คือพออ่านข่าวแล้วค่ะคุณผู้ชม เรื่องมันเกิดขึ้นว่าเอกสารทั้งหมดที่เป็นตัวคุณนัสรินเนี่ย
อยู่ในมือผู้ ผู้ร้าย ก็เลยเกิดเรื่องราวขึ้นแต่เดี๋ยวขอย้อนไปก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่าโดนวิ่งราวกระเป๋าไป ค่ะ
แต่ในกระเป๋าเนี่ยมีเช็คล้านบาทเหรอคะ ค่ะ
มันไม่ใช่วิ่งราวกระเป๋าแบบที่เราจะนึกออกใช่ไหมว่าอยู่ดีมีคนขี่มอไซค์มาแล้วก็คว้าไป
ไม่ใช่ เหตุเกิดยังไง ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือจะต้องต้องบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นเป็นบุคคลที่รู้จักกันมาก่อน
แต่ว่าด้วยระยะที่ไม่ได้ยาวมาก นะคะเป็นเพื่อนของของรุ่นน้องอีกทีหนึ่งอืม
เสร็จแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย ก็เขาก็ทราบค่ะว่าในกระเป๋าเนี่ย อืม
คือเขาเพิ่งเขาเขาทราบว่าเราได้เพิ่งได้เช็คจากจาก เจ้าของเช็คมาจากการทำธุรกิจ อืม
ค่ะ แล้วก็ อ่ามันมันก็คือสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะมาชิงเอากระเป๋าไป
เพื่อเพื่อทำการนี้ ใช่ค่ะ คือเป็นคนรู้จักกัน แล้วรู้จักขนาดที่รู้ด้วยว่า
วันนี้ ตอนนี้ มีเช็คล้านหนึ่งอยู่ในกระเป๋าเขารู้ไหมว่าเช็คล้านหนึ่ง
หรือเขารู้แค่ว่ามีเช็ค เขารู้ว่าเช็คล้านหนึ่ง แล้ว เขารู้ว่าเช็คล้านหนึ่ง ใช่ค่ะ
โทษนะคะคือ สติครบไม่ได้มีเมาไม่ได้มีทะเลาะไม่ได้มีอะไรกันมาก่อน
แล้วเอากระเป๋าไปเลยเนี่ยนะ ต่อหน้าเราเนี่ยนะ ใช่ค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปี ห้าแปด
ค่ะ ก็แจ้งความในเวลาถัดไปเลยที่หลังเกิดเหตุปุ๊บเราแจ้งความเลย เราแจ้งความเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนนั้นเรารู้ตัวไหมว่าเช็คอยู่ในนั้นหรือว่าเราไม่รู้ตัว
ตอนนั้นเราไม่แน่ใจแต่แต่แต่เราพุ่งไปที่กระเป๋าเอ่อทรัพย์ในกระเป๋ามากกว่าที่เขาเอาไปอะค่ะ
แล้วเรามารู้ในตอนหลัง ใช่ใช่ตอนนั้นมึนอยู่ คือเจ้าตัวนี้ยังมึนๆด้วยซ้ำไป
ตกลงอยู่ในกระเป๋าหรือไม่อยู่ แต่ที่แน่ใจคือว่าคนรู้จักคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ย ใช่ค่ะ
รู้แน่ว่าเรามีเช็คอยู่ อืม ทีนี้พอไปปุ๊บเราก็แจ้งความเลยเนี่ยนะคะ คาดว่ารู้ค่ะคิดว่ารู้เลย
เรื่องมันเป็นมายังไงคะเรื่องมันไปยังไงกันต่อคะลองเล่าลำดับความให้ฟังหน่อย
ก็หลังจากที่แจ้งความปุ๊บเนี่ยก็จะมีการร้อยเวรที่เจ้าของคดีก็ก็
ขอหลักฐานทุกสิ่งอย่างแล้วก็ไป มีการจับกุมในเวลาถัดมา
อืม ค่ะ เสร็จแล้วก็เขาก็ประกันตัวออกไป ค่ะเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ตามภาพเนี่ยมันจะมีผู้ต้องหาร่วมด้วยอีกคนนึง
ที่ปลอมใช่ปลอมเป็นเป็นตัวเรา อันนี้ภาพชัดจากกล้องวงจรปิดที่เราเรา
ขอดูได้ในในตอนหลังอะนะคะ ค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเรา ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุไม่นานเนี่ยช่วงนั้นเลยอะเราก็โทรถามไปที่
Call Center ของแบงก์ ซึ่งแบงก์ก็ตอบกับเราว่าก็ เรียกสอบแล้ว อืม
เรียกสอบพนักงานแล้ว แล้วก็หลักฐานครบ หลักฐานครบคือ อืม
หมายถึงว่ามีบัตรประชาชนตัวจริงของเรา แล้วก็ หน้าตาคล้ายเรา อืม
เหมือนเรานะคะก็ถือว่าไม่ได้เป็นความผิดอะไรแล้วก็ให้เขาจะ
รอทางแบงค์เนี่ยก็จะรอคำสั่งศาลซึ่งไม่ได้รับผิดชอบอะไรนอก
นอกเหนือจากนั้นหรือไม่ได้ ไม่ได้ ทางธนาคารรู้ไหมคะทางธนาคารที่ไป
เปิดบัญชีเพื่อเอาเช็คเข้าเนี่ยรู้ไหมว่ามันเป็นว่ามันเป็นคดีขึ้นมา
แล้ว ตอนนั้นเนี่ยที่เขาโทรมาคุยกับเราเขารู้ไหมว่ามันเป็นคดีแล้ว
น่าจะรู้แล้วค่ะ เดี๋ยวที่ฉันให้คุณอัจฉริยะช่วยลำดับความนะ
คือเรื่องที่มาเนี่ยคือพอโดนเอากระเป๋าไปเสร็จทรัพย์สินอยู่ในนั้นหมดเลย
แล้วดิฉันเข้าใจถูกไหมปกติเช็คเนี่ยมันขีดคร่อมมันปลอดภัยนะ
คือปกติคนอื่นเบิกไม่ได้นอกจากคุณรัสลินคนเดียว
เพราะว่ามันระบุชื่อแล้วก็ขีดผู้ถือ
ซึ่งก็ไม่น่ามีอะไร แต่เผอิญมี ไม่ น่ามีอะไรแ ต่มีก็คือว่าจริงๆวันเกิดเหตุยี่สิบสองกุมภา
คุณรัสลินไปแจ้งความว่าบัตรประชาชนหายวันที่ยี่สิบสอง
และยี่สิบสี่กุมภาเนี่ยไปทำบัตรประชาชนใหม่
แล้วคนร้ายเนี่ยก็ไปทำก็ไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับในวันที่หกมีนา
นะครับคุณรัสลินนี่มารู้ว่ามีการขึ้นเงินไปแล้วเนี่ยเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนา นะครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยไปถามทางธนาคารกรุงศรี
ธนาคารกรุงศรีก็บอกว่าก็คนที่มาเปิดบัญชีก็ใช้บัตรประชาชนตัวจริง
แล้วเขาหน้าเหมือนแล้วผมจะผิดตรงไหน
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะให้ผมผิดก็คือให้สารสั่งมาว่าคนร้ายอะไรเนี่ย
ใช้เอกสารปลอมหรือใช้บัตรประชาชนปลอม
แล้วก็อีกคนนึงก็คือปลอมสำหรับบัตรประชาชนลายเซ็น

พอไปแจ้งว่าบัตรเอกสารหายซึ่งในนั้นคือบัตรประชาชนด้วยเนี่ย
แต่ว่าคือมันก็คือว่า
มันไม่สามารถจะตรวจรู้อะไรได้เลยใช่ไหมเวลาไปเปิด

เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมถามไปเนี่ยที่คอร์เซ็นเตอร์ก็ดีที่ธนาคารก็ดี

ผมบอกไม่ใช่คุณรัสลินไม่ใช่ชื่อนี้ชื่อเก่ามี
เขายังรู้เลยแม้กระทั่งการเปลี่ยนนามสกุล

ดังนั้นผมถามว่าเวลาที่คุณเอาบัตรประชาชนไปคีย์ในระบบของคุณเนี่ย
แล้วคุณจะไม่รู้ได้ยังไงว่าอันนี้คุณรัสลินเนี่ยทำบัตรใหม่
คือข้อมูลมันต้องขึ้นว่าบัตรโดนยกเลิกแล้วก็มีการทำบัตรใหม่แล้ว

เพราะว่าตอนที่ไปเปิดบัญชีถ้าเอาตามลำดับที่คุณอัชริยะเล่า
คือที่ไปเปิดบัญชีหลังจากที่ได้บัตรใหม่

คือยกเลิกอันเก่าแล้วบัตรใหม่มาแล้ว

ก็มาทำบัตรใหม่ยี่สิบสี่กุมภาไปเปิดบัญชีหกมีนา

ถ้าถามว่าข้อมูลมีแล้วไหมมีแล้ว

ในระบบธนาคารผมบอกได้เลยเช็คได้หมด

เรื่องเนี่ยตอนแรกคิดว่ามีคนร้ายเนี่ยคนเดียว
คือตามชื่อเนี่ยคือผู้ชายก็คือคนที่ได้กระเป๋าเราไป

แต่ว่านี่แหละไอ้ที่บอกว่าเช็คขีดคล่อมแล้วทำไมยังอันตรายอยู่

เขาก็ในบัตรประชาชนเนี่ยเขาเห็นคุณรัสลินเนี่ย
เก้าผม ในบัตรประชาชนอันเดิมนะ

ใช่เขาก็ไปทำมาคือเก้าหกเหมือนกัน

คือผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยนะคะที่เอาบัตรของคุณรัสลินไปเปิดบัญชีเนี่ย
วันที่ไปทำอะ ก็กล้าวผม
คือทำให้เหมือนคุณรัสลินในบัตรประชาชน
คือที่ฉันเห็นภาพในข่าวแล้วนะ เหมือนไหม
ถ้าถามว่าเหมือนไหมไม่เหมือนเพราะว่าเขาจะอ้วนกว่า
ไม่แต่ว่ามันคือดิฉันไม่ได้มาแก้ต่างแทนนะคะ
เพราะไม่ได้อะไรมาสักบาทเนี่ยนะคะแต่คำถามคือว่าคือ
คือมันก้ำกึ่งได้ไหมคือเนื่องจากอาจจะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
แล้วพอมองหน้าโครงหน้าอาจจะใกล้เคียงกันมองเอกสารอะไรอย่างนี้
ไม่เพราะว่าผู้หญิงคนนี้จมูกโด่ง
เอกลักษณ์ของผู้หญิงคนที่มาเปิดบัญชีนี่คือจมูกโด่ง
แล้วเวลาเปิดบัญชีเขาจะก้มหน้าอย่างเดียวเขาจะไม่เขาจะไม่เปิดหน้าให้เห็น
คุณอัจฉริยะใครก็จะไปสังเกตว่าคนก้มหน้าตลอด

ก็ผมบอกได้เลยว่าจากกล้องวงจรปิด ธนาคารไม่ได้ดูเลย
พนักงานธนาคารไม่ได้ดูไม่ได้ดูลูกค้าอะไรนี้เลย
อะดิฉันลองตั้งข้อสังเกตใหม่คือ แน่นอนมันเกิดจากความเลินเล่อนะคะ
แต่ว่าคือมันก็เกิดขึ้นน้อยมากนะ
เอาอย่างนี้คุณอัจฉริยะคิดว่าจะมีคนร้ายสักกี่คน
กล้าเอาบัตรประชาชนคนอื่นไปเปิดบัญชี
ผมเรียนอย่างนี้ว่าอันนี้มันเป็นความประมาทกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
แต่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนั้นนะครับเรากำลังพิสูจน์อยู่
ว่ามีเจ้าหน้าที่ธนาคารร่วมรู้เห็นเป็นใจไหม
ทำไมคนร้ายถึงมาเปิดบัญชีสาขานี้

ก็เท่าที่เราตรวจสอบประวัติของผู้หญิงอีกคนนึง

แต่เรายังไม่รู้ว่าธนาคารนี้หรือเปล่า
เรากำลังใช้เวลาตรวจสอบอยู่ซึ่งคงไม่นาน
คงอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเราก็จะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้

เครือข่ายกำลังตรวจสอบอยู่ว่าธนาคารที่เอาไปเปิดหรือเปล่า

แต่ทีนี้คือถ้าสมมุติเรามาอีกเรื่องหนึ่งที่มันเปิดหัวมาก็คือว่าคดีช้า

แล้วเสร็จแล้วคดีก็ดองหายไปเลย

อ๋อคือจับคนร้ายได้ไหมจับได้ จับได้

แล้วก็ตั้งแต่๒๒กุมภาห้าแปดมาจนถึงปัจจุบันนี้

แล้วเวลาไปตามเดี๋ยวนะคะก่อนที่จะมาที่เครือข่ายของ
คุณอัจฉริยะนี่คุณรัสลินไปตามกับใครยังไงคะ
คดีที่ข้ามช่วงปีมาประมาณหนึ่งปีเสร็จนะคะ
ก็มีตามจากแบงค์ช่วงช่วงแรกๆอะค่ะ
แล้วแบงค์พอแบงค์แจ้งว่าเขาจะรอผลจากจากเจ้าหน้าที่
เราก็รอรอผลจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่แต่ว่า
เป็นการตามที่ยากลำบากมากเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยรับสาย

ตำรวจตำรวจสอนอที่เราไปแจ้ง

ที่เขารอคือเขารออะไรคะอะไรคือหลักฐานที่เขารอคะ

พอหลังปีใหม่ปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาขอใหม่
เพราะว่าผอทชุดเก่าเนี่ย เขาเปลี่ยนชุดเขาก็จะขอใหม่หมดเลย
แล้วก็ให้ไปอีกตามที่ขอแต่หลังจากนั้นคือเงียบไปเลยค่ะ
แล้วเราก็มาทราบอีกทีจากจาก รองผู้กำกับท่านนี้ค่ะ
ว่าเขาไม่ได้ดำเนินการอะไรหลังจากนั้นให้เลย
ที่ตำรวจบอกว่ารอเนี่ยตำรวจเจ้าของเรื่องที่รอเนี่ย
คือรอการพิสูจน์ลายเซ็นใช่ไหมคะ
ว่าคนที่ไปเปิดบัญชีกับคุณรัสลินตัวจริงลายเซ็นเป็นยังไง
แต่ทีนี้พอมันมีช่วงรอยต่อปุ๊บเปลี่ยนชุดตำรวจพิสูจน์หลักฐานปุ๊บ
ให้ไปใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรอีก นะคะ ค่ะ
จริงไม่ใช่เป็นข้ออ้างจริงแล้วคือ เราเราได้ไปสอบถาม ขอเบรกแป๊บ
ขอเบรกแป๊บเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ระหว่างการทำงานของตำรวจกับความรับผิดชอบของธนาคารด้วย
แต่ดิฉันจะพยายามถามแย้งนะอันนี้ใส่เข้าไฟแลบเลยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องของธนาคารแน่นะคะ
ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวคำถามก็คือว่าตกลงตอนนี้เวลาขีดครอบแล้ว

แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันแหมมันแฟนตาซีนะ
อยู่ดีก็มีทั้งบัตรประชาชนไปให้เขาเปิดบัญชีด้วยเนี่ยนะคะ

คืออันนี้เรื่องมาคาอยู่ตรงที่ขอพิสูจน์ลายเซ็น
คือตำรวจนายนี้เป็นเด็กที่จบมาใหม่เพราะเพียงอายุแค่ยี่สิบกว่าปี
ประเด็นคือว่าเขาไม่รู้หรือว่าสำเนาเนี่ยในลายเซ็นเนี่ย
ที่ให้คุณรัสลินเอามาให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
เพื่อจะส่งต่อให้กับกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะต้องเป็นต้นฉบับตัวจริงเท่านั้น

สิ่งที่คุณรัสลินเอาไปให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมันเป็นสำเนา
สำเนาเนี่ยมันไม่สามารถตรวจพิสูจน์ลายมือจริงได้
ดังนั้นเนี่ย และแม้กระทั่งธนาคารเนี่ยก็ไปขอสำเนามา
คำขอเปิดบัญชีจริงมันต้องเป็นตัวจริง
ดังนั้นตรงนี้เมื่อส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
กรมพิสูจน์หลักฐานจึงส่ง เอกสารตรงนี้กลับมาให้ทางพนักงานสอบสวน
พอมาขอใหม่แทนที่จะบอกคุณรัสลินว่าเขาเขียนมาเลยนะพอถอว่าต้องใช้อะไรบ้าง
พนักงานสอบสวนกลับขอสำเนาอีกแล้วไม่เอาตัวจริงอีก
ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เราสงสัยว่าทำไมพนักงานสอบสวน
คนนี้ถึงขาดความรู้ความสามารถในการทำคดี
ถึงไม่รู้ว่าสำเนาเนี่ยมันไม่สามารถตรวจพิสูจน์ลายมือได้

อันนี้คือหลังจากที่เราร้องทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่แล้วก็ทางผู้กำกับเนี่ย
ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่เราร้องเนี่ยปรากฏว่าวันศุกร์วันนั้นอะ อ่า
ตอนบ่ายก็มีคำสั่งพักราชการนายตำรวจคนนี้คือยี่สิบวัน
แล้ว เอาตอนที่ไปแจ้งความกับตอนนี้ที่ไปตามเรื่องภูมิกับคนละคนป่ะคะ?

ไม่มีเพราะว่าขณะนี้ท่านผู้กำกับเนี่ยได้มอบหมายให้ท่านรอง

ไม่มีเพราะว่าขณะนี้ท่านภูมิกับได้มอบหมายให้ท่านรองนภรนับอันตรวจนภรศรีสุชาติ
ส่งกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะคำขออะไรต่าง
แล้วก็ทางท่านรองสุชาติก็ขอไปที่ธนาคารขอเป็นตัวจริงเหมือนกัน
เพื่อจะส่งไปพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วเชื่อมั่นตัวท่านรองสุชาติอยู่แล้ว
เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่มาลงมาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง
ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของสำนวนการสอบสวนเนี่ยวันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกกระบวน

คือตอนนี้เราไม่ได้ห่วงเรื่องสำนวนการสอบสวนของตำรวจแล้วแต่เรามาห่วงเรื่องแบงค์มากกว่า
ขอปิดท้ายนิดนึงนะคือ ที่คุณอัจฉริยะเล่ามาเนี่ยนะคะคือมันเกิดจากความไม่รู้ของตำรวจ
ซึ่งรับผิดชอบในการเดินเอกสารนั้นหรือสงสัยอะไรเขา
คือตัวพนักงานสอบสวนเนี่ยเนื่องจากว่ามีคดีดองอยู่ในมือห้าสิบคดี
แล้วก็หนึ่งในเนี้ยหนึ่งในห้าสิบคดีนี้เป็นของคุณรัสลิน ซึ่งจะบอกว่าเขาไม่รู้ก็คงไม่ใช่
เพราะเขาก็อยู่มาเกือบสองปีดังนั้นเนี่ยเขาต้องรู้เพราะเขาเรียนเขาเรียนด้านนิติศาสตร์นี้มา

ทีนี้คือสิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ย เราทราบมาว่า
คดีนี้นะครับมีตำรวจระดับผู้ใหญ่เนี่ยคนหนึ่งมาช่วยขอให้ให้ลักษณะคือว่า
เพราะว่ามันจะมีตัวผู้หญิงเนี่ยที่ร่วมขบวนการอีกคนนึงเนี่ย

แล้วทำไมเขาไม่ให้คุณรัสลินยืนยันยืนยันว่าภาพนี้เป็นผู้หญิง

นี่คือประเด็นที่เราสงสัยในจุดนี้

มันไม่ใช่เกิดจากความผิดพลาดของการทำงานของตำรวจที่ล่าช้า
หรืออาจจะประมาทหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่
คือกำลังจะบอกว่าโดยวิ่งคดีอย่างนี้เหรอ ลักษณะ
ลักษณะจะบอกว่าเป็นอย่างนั้นก็ห้าสิบ
แต่เรามั่นใจว่าคดีนี้ถ้าไม่มีไม่มีนอกมีใน
มันไม่มันไม่ดองมาถึงหนึ่งปีเจ็ดเดือน
ไม่เป็นไรดิฉันขอสรุปว่านี่คือข้อสงสัย ข้อสงสัยข้อสงสัย
คือพอไปตามเรื่องแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เอาใจคนเสียหายที่ไปติดต่อล่าสุดนี้
ไม่ห่วงแล้วใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ อ่า อ๋อหมายถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ คือ ตอนนี้ไม่ห่วงเลยค่ะ
ทีนี้มากลับมาที่ธนาคารดิฉัน
ย้ำนะ แบบทำความเข้าใจเขาด้วยนะ
คุณอัจฉริยะคือใครจะไปคิดว่าคนที่มาเปิดบัญชี
มันจะได้ทั้งเช็คขีดคล่อมแล้วมีบัตรประชาชน
ของคนเดียวกันกับชื่อในเช็คมา
คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าคดีนี้เป็นคดีแรกของประเทศไทย
ที่มิจฉาชีพรายนี้นะครับ
ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ใช้สมองอัจฉริยะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่านี่เป็นคดีแรกของประเทศไทยนะ
ระบุชื่อแล้วก็กี่ผู้ถือเนี่ย
เอาไปเปิดบัญชีธนาคารได้โดยใช้บัตรประชาชนของของผู้เจ้าของเช็ค
แล้วก็ไปทำเอาผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาเรียนแบบเนี่ย
ทั้งการ ผมทรงผมทั้งรูปเสื้อผ้าเนี่ยให้เหมือนเจ้าของบัตรประชาชน
ในบัตรประชาชนใบเก่าเราเนี่ยนะคะคุณรัสลินรวบผมแล้วเสื้อผ้าแต่งยังไงคะ
รู้สึกว่าจะเป็นยูนิฟอร์มของของที่ทำงานเดิมอะค่ะ
แล้วคนที่มาเปิดบัญชีวันนั้นรวบผมแล้วแต่งชุดคล้ายๆกันหรือเปล่า
แต่งเสื้อผ้าเนี่ยไม่ไม่เหมือนแต่ว่าทรงผมนี่เหมือน
คุณคุณรัสลินถ้าขอย้อนกลับไปตอนต้นเรื่องเนี่ยนะคะ
คือคนที่เอากระเป๋าไปเนี่ยคือเป็นคนรู้จักกันแล้วก็รู้ว่าเรามีเช็คอยู่ในนั้น ค่ะ
คนที่ร่วมก่อเหตุซึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนนึง
ไปปลอมเป็นคุณรัสลินเปิดบัญชีเอาเช็คเข้าเนี่ยนะคะรู้จักกันไหม
รู้จักกันเขาน่าจะรู้จักกัน อ่าแล้วเราเราเคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ไหม อ่า เออหลังเกิดเหตุอะค่ะ เคยเห็นครั้งหนึ่ง เอางี้นะใจเราอะหน้าเหมือนไหม เราดูว่าเหมือนไหม เหมือน เราดูว่าเหมือนค่ะ
คุณอัจฉริยะ อย่างนี้ธนาคารเขาก็อาจจะใช้เหตุผลนี้ได้ไหม
ที่เขาบอกว่าก็ดูแล้วอะ อ๋อเราดูว่าจากที่เราได้ได้ดูจากจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ ดูดู คนร้ายนะคะ เราดูว่าเหมือนกัน อ่า อ่า
แต่เขากับเราอะถ้าดูตัวจริงแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนนะคะ อ๋อเหรอคะ
ดูในภาพมันจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่ว่าใช้เหตุผลนี้ได้ไหมล่ะคุณอัจฉริยะในการต่อสู้
ว่าเขาไม่ใช่เขาไม่ดูเขาดูแล้วแต่คล้ายกัน
คือผมผมเรียนอย่างนี้เลยว่าในส่วนของธนาคารเนี่ย
ไม่ต้องรับผิดทางอาญาเพราะว่าเป็นความประมาทเลินเล่อ
แต่ว่าต้องรับผิดทางแพ่งอันนี้ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าธนาคารประเทศไทยมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
และข้อนี้มันบรรยัติไว้แล้วว่าถ้าหากว่าตัวคุณรัสลินเนี่ย
ไม่ได้ไปทำนิติกรรมที่ธนาคารจริงนะครับ
โดยมีภาพวงจรปิดแล้วก็มีการพิสูจน์ลายมือจากกองพิสูจน์หลักฐาน
ว่าคุณรัสลินไม่ได้ไปเป็นผู้เซ็นในสำนักบัตรประชาชน
แล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องของขอเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยธนาคารต้องรับผิดชอบเงินของคุณรัศดินในในส่วนของคดีแพ่ง

ต่อให้ทางธนาคารบอกว่าเขาได้ดูหน้าแล้วก็ตามเหรอคะ ไม่ไม่ไม่อันนี้
อ้างไม่ได้เพราะว่าการทำนิติกรรมต้องดูจากหนึ่ง
พิสูจน์จากการเซ็นชื่อคำขอเปิดบัญชี
สองบัตรเนี่ยว่าคนที่เป็นเจ้าของบัตรเนี่ยได้ไปทำนิติกรรมที่ธนาคารหรือไม่
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วกฎหมายบรรยัติไว้
ทีนี้คือในประเด็นของธนาคารกรุงศรีเนี่ย
ตัวพนักงานธนาคารเนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้ว่า
เนื่องจากว่าวันที่ไปเปิดธนาคารเนี่ย มิจฉาชีพรายนี้
เขารู้ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พนักงานธนาคารน้อย
และมีคนเยอะก็คือใกล้เที่ยงเหมือนเดิม

ก็เขาต้องเขาต้องมองคือพวกนี้ถ้ามีความเชี่ยวชาญด้านธนาคารเนี่ย
เขาจะรู้เลยว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พนักงานพักเที่ยงหรืออะไรอย่างนี้
คือเรียนย้อนกลับมาคือข้อสงสัยที่คุณอัจฉริยะบอกว่าคือคนนี้เนี่ย
อาจจะรู้จักกับคนในธนาคารนั้นหรือเปล่า

คือน้องคนที่ไปเปิดบัญชีผมยืนยันว่าไม่รู้จัก
เพราะน้องคนนี้ตอนที่เราดูภาพวงจรปิดเนี่ยเขายุ่งมากยุ่งมาก
แต่ว่าเขาให้ผู้หญิงคนที่ว่าเรียนแบบเนี่ยเซ็นเนี่ย
ตอนนั้นผมเชื่อว่าน้องเขาไม่ได้ดูว่าตอนคนเซ็น
เพราะเขานั่งก้มหน้าอย่างเดียวไม่ให้เห็นหน้า
คือพยายามก้มหน้าไม่บิดบังกล้องวงจรปิดให้ไม่ให้เห็นหน้า
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ยนะคะ
ขอกลับมาที่คุณรัสลินบอกว่า คือก็ได้ติดต่อกับทางธนาคาร
สิ่งที่ธนาคารพูดกับเราเนี่ยได้ติดต่อพูดคุยกันทั้งหมดกี่ครั้งคะ
น่าจะแค่สองครั้งค่ะ ฮะ
คือเราติดตามติดตามไปติดตามไปแล้วเหมือนกับแบบ ก็ ก็ได้คำตอบเหมือนเดิม
คือเวลาเราติดตามคุณรัสลินติดตามเนี่ยคือโทร call center หรือไปที่เคาน์เตอร์สาขานั้นเลยคะ
คือไปที่เคาน์เตอร์สาขานั้นครั้งหนึ่ง ไปพร้อมทนายค่ะครั้งหนึ่งอ่า อ่า
แล้วก็เขาก็จะมีเหตุผลรู้สึกว่าเขาก็จะบอกเจ้าหน้าที่คนนั้นไม่มาไม่อยู่

เท่าที่จำได้แล้วก็ เวลาผ่านไปเนี่ยก็จะมีการโทรไปโทรไปโทรไปเช็คอะค่ะ
แต่มันน่าสงสัยคือพอโทรไปปุ๊บผู้เสียหายก็รู้
ผู้ต้องหาก็รู้ค่ะว่าเราโทรไปที่คอร์เซนเตอร์
แล้วคุณรัสลินรู้ได้ไงว่าเขารู้ว่าเราไป
เขามีการโทรมาข่มขู่ในตอนหลัง
โดยอ้างด้วยเหรอคะว่าเราไปตามที่ธนาคาร

เช่นเดียวกับผมไง ผมโทรไปที่ธนาคารไปสอบถามเรื่องคุณรัสลิน
โทรไปวันนี้โดยใช้เบอร์ส่วนตัว
วันรุ่งขึ้นผู้ต้องหารายนี้ก็โทรมาข่มขู่ผม

ใช่แล้วผมถามว่ามาจากไหนเขาบอกมาจากธนาคาร
ผมก็เลยสงสัยว่าผมแจ้งไปที่คอร์เซนเตอร์
แจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ธนาคารที่รับผิดชอบในคดีนี้
แต่แทนที่ว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายของธนาคารโทรมาขอข้อมูล
เอาเบอร์ผมไปให้คนร้ายโทรมาข่มขู่ผม
เดี๋ยวนะคือคุณอัจฉริยะเนี่ยโดนผู้ต้องหาโทรมาหาเนี่ย
หลังจากที่คุณอาชียะโทรคอร์เซนเตอร์ธนาคาร

คุณรัสลินโดนโทรมาเหมือนกัน

หลังจากที่โทรคอลเซนเตอร์หรือหลังจากไปเคาน์เตอร์
หลังจาก call center ค่ะ โทรไปที่ call center
เดี๋ยวแล้วมันยังไงคะ

เราก็เลยถามทาง ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของธนาคารกรุงศรีอยุธยา
เขาบอกทีหลังถ้าเรื่องอย่างนี้อย่าโทรไปคอร์เซ็นเตอร์นะ
เพราะว่าข้อมูลของคุณก็มันจะถูกเปิดเผยได้
เราก็เลยสงสัยว่าแล้วตกลงธนาคารนี้มันยังไง
ผมโทรไปเนี่ยเพราะว่าเราอยากสอบถามข้อมูลของลูกค้ารัสลินที่มีปัญหา
กลับกลายเป็นว่าเอาเบอร์เราไปให้คนร้ายโทรมาข่มขู่เรา
เอาอย่างนี้นะดูแล้วท่าทางจะไม่ได้ประเด็นตอนนี้ที่ติดค้างอยู่ไม่ไม่ได้อยู่ที่สอนอแล้ว

ประเด็นอย่างตอนนี้ผมทราบว่ายังไม่ถึงสำนักงานใหญ่เลย

เพราะไปติดต่อประสานงานมีคนรับชัดเจนแล้วนะคะ
ที่ธนาคารคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดกับเรามาเนี่ย
คือเราจะได้รับการเยียวยาหรือตามกฎหมายเราต้องได้รับการชดเชยเนี่ย
คือเขาเขารออะไรอยู่หลักฐานที่เราต้องเอาไปยื่น
เขารอหลักฐาน พิสูจน์ลายเซ็นจาก

ว่าเขาผิดเขาเป็นคนผิดจริง

เป็นระดับบริหารของสาขานั้นของธนาคารนั้นไหมคะ

เอาล่ะ เรียนขอคาคาไว้แบบนี้ก่อนนะ
ธนาคารที่ถูกเอ่ยถึงถ้าอยากมามาค่ะ

โดยเฉพาะเรื่องคอลเซนเตอร์นี่เรื่องใหญ่นะคะ

สำหรับเรื่องนี้แต่ที่แน่ถามว่าใกล้ตัวไหม
ใกล้ตัวและขี่คล่อมแล้วอย่าไว้ใจใคร

อื